คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันดีกว่านะคะ

ละครแม่เบี้ยดังสนั่นหวั่นไหวทั้งวงการค่ะ
มาปีนี้ค่ะน้องนาวที่สานาศมาแล้วจ้ะ

กับละครเรื่องใหม่สร้อยนาคี

เพราะว่าภาพฟิตติ้งมันจึ้งมากนะคะ

แล้วก็ที่สำคัญบทประพันธ์ชั้นเยี่ยมค่ะ
แล้วก็ผู้จัดเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหค่ายนี้ปังมาก

ชั้นเชิงในการนำเสนอชวนติดตามมาก

โดยเฉพาะน้องนาวค่ะรับบทเป็นนางนาคี

ใช่ประชันบทบาทกับน้องบิววรพล
บิวเนี่ยคือเป็นพระเอกเด็กปั้นของวิกหมอชิดเลยนะคะ
แล้วก็มีพี่ดอมด้วยพี่ดอมเนี่ยคนตรงกลางค่ะ
เรียกว่าเสื้อผ้าหน้าผมมาเต็มที่มากนะคะ
แล้วก็ทุกคนมาในลุคพีเรียสย้อนอดีตไปยังเมืองสมมุติค่ะ
ที่มาที่ไปของปฏิหารสุดลี้ลับเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคอีกค่ะ
ซึ่งไปเจอน้องนาวมานะคะก่อนหน้านี้น้องนาวบอกว่า
พี่หนูก็แปลกเหมือนกันนะได้รับบทแนวนี้ตลอดเลย
เป็นเรื่องลี้ลับแบบว่าตั้งแต่สมัยแบบนางเรียน
แบบเล่นหนังใช่เล่นหนังใหม่คุณผู้ชมนะคะ

ก็งงเหมือนกันว่ามันเหมือนแบบว่าชะตาลิขิตแบบนี้หรือเปล่านะคะ
ส่วนสร้อยนาคีจะได้ชมกันตอนไหนไปฟังเสียงสัมภาษณ์น้องนาวกันเลยค่ะ
นานมากเรื่องแรกเนี่ยประมาณตอนอายุ
สิบห้าส่วนใหญ่หนูจะได้รับอะไรแบบนี้ลึกลับลึกลับนิดนึง
สร้อยนาคี สร้อยนาคีก็เพิ่งถ่ายของหนูว่าเพิ่งถ่ายไปได้แค่สองคิวเอง
ก็คิดว่าอีกสักพักใหญ่กว่าจะได้ชม
ฉันไม่ไปฉันกลัว อืมนะคะเรียกว่าสุดยอดจริงนะคะ
แล้วก็ละครเรื่องนี้จะได้ดูนะคะเร็วนี้แน่นอนนะคะ
โอ้โหต้องบอกว่าน้องนาวตัวจริงเนี่ยคือเมื่อสักครู่ได้คุยกับคุณนุ๊กสุธิดา
คุณนุ๊กเล่นเป็นแม่นาวในเรื่องนะเขาบอกว่าตัวจริงนาวสวยมาก
จริงยิ่งพอใส่ชุดไทยยิ่งมารำนะขนลุกเลย
บอกว่าเขาเป็นคนที่ใส่ชุดไทยแล้วดูขึ้นเนอะดูขลังอะ
ก็ต้องรอดูนะตีบทแตกอีกแน่นอนนะคะสำหรับเรื่องนี้